สั่งปิดโรงพยาบาลเดชาไม่ได้มาตรฐาน
พนักงานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ชีวิตถูกเบี้ยวเงินเดือนนานถึง สี่ เดือน
เกิดอะไรขึ้นกับโรงพยาบาลเดชา
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที